ปัญหาภัยแรงใกล้ตัวเข้ามาทุกที
ใกล้ตัวเข้ามาทุกวัน
แล้วกระทบกันทั่วทั้งคนในชนบท และคนในเมือง
แต่รูปแบบการกระทบนี่ไม่เหมือนกัน
คนในชนบทจะกระทบเรื่อง น้ำในการทำการเกษตร
แน่นอนครับนาปรังเนี่ย
หลายพื้นที่เขาสั่งห้ามแล้ว
เพราะว่าชนประธานไม่ปล่อยน้ำให้

คนที่เป็นเกษตรกรกระทบแน่
ผู้เลี้ยงปลาในกระชัง
แล้วเลี้ยงไว้ในแม่น้ำหลายสาย
ตอนนี้ต่อจากนี้ไปก็จะเลี้ยงไม่ได้

น้ำมันแห้งขอดไม่มีออกซิเจน

จริงคนในเมืองเนี่ยไม่ค่อยได้ซึมซับรับรู้หรอกครับว่า
ภัยแรงเนี่ยกระทบกับตัวเองยังไง
แต่ปีนี้เห็นท่าว่า

เพราะ ภัยแรงอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับว่า
มันจะทำให้น้ำเค็มดันขึ้นมา

แล้วน้ำที่นำมาใช้ผลิตปลาปลา

ถามว่าจะมีปัญหามากน้อยแค่ไหน

เพราะว่าคนก็หวั่นไหวกันเยอะ
ทีนี้ต่อโทรศัพท์ได้หรือยัง

ก็จะดูว่า ภัยแรงจะเป็นยังไง
มีข้อมูลเอกสาร
จากการประปานครหลวง ว่าสถานการณ์น้ำกร่อยเกิดจากสาเหตุอะไร
อันนี้ก็พอรู้อยู่แล้วว่าสาเหตุของน้ำกร่อยมันเกิดจากอะไร
คำถามก็คือคุณภาพน้ำประปาในช่วงนี้ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไหม
ที่บอกว่าเข้มอย่างนี้เนี่ยมันจะมีปัญหามากน้อยแค่ไหน
ฉะนั้นหลายเรื่องวันนี้ต้องฟังคำอธิบายจากผู้ว่าการประปานครหลวง
คุณปริญญายมัสมิตรท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ ผมปริญญา เยมัสมิตรผู้ว่าการการประปานครหลวงครับ
ครับท่านครับ การประปาเตรียมรับมือยังไงครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ
ครับก็เหตุการณ์นะครับก็เกิดจากเนื่องจาก น้ำทะเลหนุนสูงนะครับ
ครับแล้วก็น้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยนะครับเรามีปริมาณที่จัดสรรไว้นะครับ เราก็ต้อง ครับ
ใช้ให้แต่ตลอดหน้าหน้าแล้งทั้งหมดนะครับ การบริหารเรานะครับ ครับ
การประปานครหลวงก็ได้บริหารงานร่วมกับกรมชลประทานนะครับ ครับ
สำนักงานทรัพยากรแห่งชาติในการผันน้ำมาช่วยจากฝั่งแม่กลองด้วยครับ
ในส่วนของการประปานครหลวงเราก็มีการ งดเว้นการสูบจ่ายนะครับ
ในช่วงที่ความเค็มของ ในน้ำเจ้าพระยาสูงนะครับ
หยุด จ่ายเพราะว่าในคลองเราคลองประปานะครับเราก็อยู่ได้ประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงครับ ครับ
ก็ วิธีการลดความเค็มในขณะนี้ครับ ครับ
ครับคำถามสำคัญคือน้ำที่ มันเป็นน้ำกร่อยและคนกังวลกับความเค็มของน้ำในขณะนี้
มันอยู่ในระดับที่เป็นปกติหรือ หรือยังไงครับ
ครับความความเค็มนะครับถ้าวัดในในรูปของตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลกนะครับ ครับ
กำหนดไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตร
ในบางช่วงเวลานะครับก็อาจจะน้ำน้ำดิบที่เข้ามาอาจจะมีเกินสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อลิตร
แต่องค์การอนามัยโลกก็ได้แจ้งว่าอันนี้เป็นคำแนะนำนะครับ
ถ้าเกิน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตร อาจจะรสชาติไม่น่าดื่ม
แต่ไม่มีอันตรายไม่มีผลการพิจารณาจากเรื่องสุขภาพนะครับ
สำหรับคนปกตินะครับ ครับ
หมายถึงว่าถ้าถ้าคนที่เขาเขาเปิดแล้วดื่มได้เลยเนี่ยนะเขาเคยดื่มกันมา ลดกร่อยหน่อยเค็มหน่อย
แต่ว่าไม่มีปัญหาไม่เป็น อันตราย ต่อสุขภาพ ไม่มี ปัญหาครับ
คนที่เป็นโรคไตเนี่ยเขากังวลมากหน่อยจะจะมีปัญหาไหมครับ
ก็ต้องหลีกเลี่ยงครับท่านพวกที่เป็นโรคไตโรคหัวใจโรคดันสูงโรคเบาหวานโรคทางสมอง
ผู้สูงอายุ และก็เด็กเล็กนะครับก็ควรหลีกเลี่ยงครับครับ
แต่แต่จริงๆนะฮะน้ำประปาเนี่ยครับที่ที่ที่ว่ามีความกร่อยเลยนะหรือความเค็มเล็กน้อยนะครับ
ถ้าเทียบกับอาหารนะครับเราเรามีปริมาณน้อยมากกว่าอาหารที่เราบริโภคเข้าไปครับ
การประปานครหลวงขอยืนยันนะครับ
ครับ แต่น้ำอาจจะกร่อยเค็มบ้างในบางเวลาเท่านั้นนะครับ

เพิ่มเติมไหมครับ ครับก็เราเราจะมีนะครับประชาสัมพันธ์ไปนะครับ ว่าวันไหนนะครับเอ่อน้ำเนี่ยนะครับเอ่อ อาจจะเป็นรสชาติปกติเลยไม่กร่อยไม่เค็ม
ก็ขอให้สำรองไว้ในวันที่เราเราจะมีสื่อสารออกไปนะครับ
สำรองไว้นะครับอาจจะคาดว่าคนหนึ่งใช้วันละวันละห้าลิตรนะครับ
ห้าลิตรนี่เยอะแล้วนะครับถ้าจะไว้ดื่มนะครับ
ในบ้านมีสี่คนก็อาจจะสำรองไว้สักห้าสิบลิตรต่อ

แล้วอีกอย่างหนึ่งจะขอความร่วมมือ ทางประชาชนทุกท่าน
ในการประหยัดน้ำนะครับลดการใช้น้ำลง
เพราะการลดใช้น้ำลงเนี่ยครับจะทำให้น้ำต้นทุนที่เราของลุ่มแม่น้ำแม่กลอง
ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับเหลืออยู่นะครับ และเราใช้น้ำเนี่ยน้อยนะครับ
จะมีน้ำที่เอ่อลงไปไล่ความเค็มที่ขึ้นมาในแม่น้ำเจ้าพระยาได้ดีขึ้นครับ ครับ ครับ
การที่จะไล่ความเค็มแผนที่จะไล่ความเค็มเนี่ยระ
ระหว่างการประปานครหลวงกับอะไรกรมทรัพยากรน้ำ กรมชลประทาน ร่วมร่วมมือกันยังไงครับ กรมชลประทานครับครับ
ทางกรมชลประทานนะครับก็ได้ ผันน้ำนะครับ จากฝั่งแม่กลองนะครับฝั่งตะวันตกมา ช่วยอยู่แล้วนะครับตัวนี้ครับ ครับฮะ
ผันมาจากของพญาบรรลือนะครับเขาจะได้สัมพันธ์ตัวนี้ช่วยตัวนี้อยู่แล้ว
เพราะฝั่งนะครับฝั่งตะวันตกเนี่ยยังมีน้ำที่เอ่อเหลืออยู่ในอ่างเก็บน้ำในเขื่อนเก็บน้ำฮะ
ยุงอยู่ปริมาณมากเพียงพอครับที่จะมาไล่ช่วยกันไล่ครับ
ครับครับฉะนั้นถ้าสรุปสถานการณ์เนี่ยหนึ่ง เรื่องการเปิดน้ำเป็นเวลาการปันส่วนน้ำกัน
อย่างนั้นไม่ถึงขั้นนั้นการประปายังดำเนินการได้ตามปกติ

ไม่มีแน่นอนอันที่ สองที่เป็นห่วงเรื่องระดับความเค็มของน้ำเนี่ยครับ
ความเค็มอยู่ในขั้นที่ไม่มีปัญหาต่อสุขภาพ
อันนี้ทั้งกรมอนามัยทั้งองค์การอนามัยโลกยืนยัน ครับ

สามฮะ ครับ คุณภาพน้ำครับคุณภาพน้ำท่านท่านสุภาพครับ

ทุกอย่างไปอยู่ในเกณฑ์หมดครับปลอดภัยหมดมี
ความเค็มที่จะไม่น่าน่าน่าน่าดื่มน่าใช้แค่นั้นเองครับ ครับครับ
แต่ว่าที่จะกระทบต่อการใช้น้ำ ในแง่ของการอุปโภค
คือใช้น้ำในการซักเสื้อซักผ้าอาบน้ำอาบเนิ้มเนี่ย
ปีนี้จะไม่ถึงขั้นที่จะต้องอย่างที่ท่านบอก
ไม่ถึงขั้นที่ต้องหยุดจ่ายน้ำเป็นบางช่วงเวลา
หยุดไปนะเป็นบางวันไม่มี
ไม่มีแน่นอนครับ ตัวนี้ครับ ครับไม่ถึงขั้นนั้น

ที่เป็นข่าวเรื่องเจาะน้ำบาดาลนั่นคงเป็นเรื่องของการประปาภูมิภาคในต่างจังหวัดถูกไหมครับ
อ๋อของของการประปานครหลวงก็ก็มีครับ
เจาะเราจะเจาะไว้สี่สี่จุดนะครับ ครับ ครับ
ที่บางเขนบางพีลาดกระบังและก็แถวสมุทรปราการนะครับ
เพื่อตัวนี้เอามาใช้สามารถจะใช้เป็น บริโภคได้นะครับ
น้ำบาดาลสำรองไว้นะครับสำหรับการบริโภคครับ
ครับ ครับครับเอาล่ะถ้าฟังอย่างนี้แล้วก็อุ่นใจไม่ต้องตื่นเต้น
ประหยัดน้ำไว้หน่อยจะดีใช่ไหมท่านผู้ว่าในช่วงนี้
ดีครับดีครับดีดีสำหรับทุกท่านครับทุกภาคส่วนครับท่านครับ
ที่เคยใช้น้ำกันแบบสบายๆลดน้ำต้นไม้ทำโน่นทำนี่กันเนี่ยนะฮะ
ล้างรถอะไรเงี้ย ลดภารกิจนะฮะ เออ เบาเบาลงมาหน่อยเพื่อที่จะให้มันให้มัน
อะไรให้มีใช้กันอย่างทั่วถึง นะฮะเอาละครับขอบพระคุณท่านผู้ว่านะฮะ ครับครับ
ขอบคุณท่านครับ ขอบคุณครับส่วนในต่างจังหวัด อันนี้แหละครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ที่รัฐบาลจะต้องดูว่า จะทำยังไงเพราะว่าการที่ไม่มีน้ำเพื่อการเกษตร
อันนี้เป็นปัญหาแน่ นาปรังเนี่ย มันเป็นลมหายใจของชาวนาส่วนหนึ่งนะครับ
เพราะว่าปลูกข้าว หลักได้แล้วเนี่ยเขาทำนาปลังทีนี้พอไม่มีน้ำ
คำถามก็คือว่าเขาจะทำยังไง รายได้ที่เคยมีอยู่ในการทำนาปลัง
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองทำไม่ได้จะทำยังไง
พืชผลการเกษตรทั้งหลายที่ปลูกน้ำไม่ได้ทำยังไง
ชนประธานไม่ปล่อยน้ำให้อันนี้ก็จะมีปัญหากันทุกปี
แล้วมันถึงขั้นสงครามแย่งน้ำก็เคยเกิดขึ้นแล้ว
คือ เอาเครื่องสูบน้ำมาแย่งน้ำกัน
เกษตรกรอาจจะไม่มากนักแต่ที่เขาเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาแบบเลี้ยงในกระชัง แถวแม่น้ำสแกกรังอะไรนี่
กันเยอะ พอน้ำแห้งอย่างนี้มันเลี้ยงไม่ได้
บางจุด พอจะเลี้ยงได้แต่ปัญหาก็คือไม่มีออกซิเจน
ไม่มีออกซิเจนเพราะน้ำมันนิ่งน้ำไม่หมุนเวียนปลาก็ตาย
ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอันนี้แหละผมคิดว่า สำคัญกว่า
เรื่องของการประปานครหลวงเพราะการประปานครหลวง
ท่านผู้ว่ายืนยันแล้ว ว่าอย่าตื่นตกใจไม่มีปัญหา
ระดับน้ำเค็มไม่เค็มเกินไปดื่มได้ ทำโน่นทำนี่ได้
ปรุงอาหารได้ทำกับข้าวกับปลาได้เหมือนเดิม เหมือนเดิม
การจัดสรรบรรส่วนน้ำที่ว่า จะถึงขั้นว่าปิดน้ำเป็นบางช่วงเวลา
ต้องรออาบน้ำเป็นบางช่วงเวลาไม่ถึงขั้นนั้น
ฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงเป็นห่วงคนในชนบท
มากกว่าคนในเมืองแล้วเพราะคนในชนบทได้รับผลกระทบโดยตรง
รัฐบาลจะเยียวยากันยังไงกับคนที่เขาขาดรายได้เศรษฐกิจทุกวันนี้ก็แย
แล้ว พืชผล ขายราคาก็ตกอยู่แล้วแล้วไปเจอภัยแล้งซ้ำเติมเข้าไปอีกจะทำยังไง
นี่คือโจทย์ข้อใหญ่นะครับ คือโจทย์ข้อใหญ่ทำยังไง
พี่น้องของเราที่เขาเคยใช้น้ำในการทำนาปรังทำไม่ได้ในเคย
ในการใช้น้ำทำพืชผลการเกษตรทำไม่ได้
การใช้น้ำเพื่อเลี้ยงปลาในกระชังทำไม่ได้แล้วจะทำยังไง
นี่คือโจทย์ข้อใหญ่ของรัฐบาลและนี่คือขีดเส้นใต้

ครับการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบแก้ปัญหาภัยแล้งนี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ